เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นเย็นเนี่ย
สพบางประกงที่ฉะเชิงเศร้า
ตั้งด่านกวดขันเรื่องของเมาไม่ขับ

ตกลงเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวตรวจสอบให้นะฮะ
แต่ว่าดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เลี้ยงเหรอ อู้ ครับ ผมก็มาทำอาหาร

เขาจะไม่มีสมาธิในการขับรถนะ

แม่ถ้าเมียทิ้งไม่มีใครดูแลลูกนะพ่อแม่ไปไหนเขาบอก
พ่อแม่ขายของครับ ค่ะ

สพบังปะกงตั้งด่านตรวจกวดขัน

ถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตราดนะครับ

คือทีแรกตั้งใจว่าจะให้เครื่องดื่มชูกำลังเป็นของขวัญปีใหม่
เจอเด็กฮะเด็กผู้หญิงอายุหนึ่งเดือนเองนะฮะ
พ่อของเด็กก็บอกอย่างที่ท่านผู้ชมได้ยินเลยครับ
เขาบอกเมียทิ้งไปแล้วเนี่ยต้องดูแลลูก
ไม่มีใครดูแลจริงต้องทำมาหากิน แต่วันนี้เขาบอก
เขาขอชี้แจงหน่อยนะเหตุการณ์เนี่ยเคลียร์กันเรียบร้อย
เคลียร์กับเมียเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องบริจาคอะไรทั้งสิ้น
บางคนเห็นเด็กแล้วสงสารอยากบริจาคช่วยเหลือพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนนี้เหลือเกิน
คุณไกด์ธนกรนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ไปหาโชเฟอร์สองแถวคนนี้นะครับ
เขาก็วิ่งวินความจริงเขาอยู่วินที่ตะบนคลองด่าน
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะ
นี่ฮะชื่อคุณสมภพนะครับอายุสามสิบสามปี

คุณสมภพบอกผมขอชี้แจงหน่อยเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้น
ขอแก้ข่าวขออธิบายด้วยเอาทุกอย่างเลยก็แล้วกัน

คืออย่างนี้เมื่อวานนี้เนี่ยเมียบอกเลิกกับผมจริง
หาว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาดูแลเมียดูแลลูก
ลูกเพิ่งเดือนเดียวอะ เมียเพิ่งแบบโอ้โหเพิ่งคลอดเลยนะฮะ
ทีนี้เขาก็ต้องออกมาขับสองแถวนะ
หลังจากที่ทะเลาะกันเมียก็ขู่ว่าเดี๋ยวจะหนีไปแล้วจะไม่อยู่ด้วยแล้ว
จะเอาลูกไปด้วยตอนที่ออกมาจากบ้านที่ฉะเชิงเซา ที่บางประกง
เขาก็เลยกลัวว่าเมียเนี่ยจะพาลูกหนีไปก็เลยอุ้มลูกมาด้วย
เดี๋ยวต้องมาขับรถที่นี่ไงที่คลองด่านบางบ่อสมุทรปราการ
อุ้มลูกมาด้วยแล้วก็ไปเจอด่าน
พอเจอด่านก็นั่นแหละตำรวจก็เรียกถามเรียกเตือนต่างนานา
ก็เลยได้สติแล้วก็ย้อนขับรถกลับไปบ้าน
ที่ฉะเชิงเศร้าแล้วก็เอาลูกกลับบ้าน
อย่างวันนี้มาขับปกติแล้ววินสองแถวนี่นะฮะ

ส่วนปัญหากับเมียที่หลายคนเป็นห่วง
คุณสมภพบอกตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะลองฟังนะครับ

คิวเคลียร์อะไรเรียบร้อยก็ตอนนี้ปกติไม่มีอะไรครับ
ตัวน้องตอนนี้ใครเลี้ยงอยู่ครับ ตอนนี้ตอนตอนนี้

ใช่แต่ก็คุยก็คุยอะไรกันแล้วตกลงกันแล้ว

ขอขอบคุณที่คนที่ช่วยเหลืออะไรอย่างนี้มา

ฝากฝากขอบคุณขอโทษไหมบางคนหลายๆคนห่วง
ครับต้องขอโทษทุกคนด้วยบางคนบางคนที่คือคือไม่รู้รายละเอียด
อะไรอย่างนี้น่าจะขอบคุณมากทุกคนเลยครับ
แหมแต่หลายคนเขาก็เป็นห่วงอะไร
ก็ในคลิปคุณสมภพบอกเมียทิ้งใช่ไหม
ไม่มีใครดูแลลูกพ่อกับแม่ก็ทำงานไม่ว่างเนี่ย
คุณสมภพบอกขอบคุณทุกคนนะฮะหลายคนบอกจะขอบริจาคช่วยเหลือ
คนไทยใจดีมีน้ำใจ
สงสารพ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกแค่เดือนเดียว
คุณสมภพบอกไม่ได้เดือดร้อนไม่มีปัญหาทางการเงินนะครับ
เขาก็เนี่ยฮะขับสองแถวทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้

แล้วก็ฝากด้วยว่าอย่าไปหลงเชื่อเผื่อใครจะแอบอ้างเอาไปเปิดบัญชีรับบริจาค
เขาไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรนะคะ
แต่ว่าทางการแพทย์เขาก็แนะนำคุณสมภพว่ายังไงก็ดูแลภรรยาหน่อย

เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจเนื่องจากบางทีคนท้องแล้วเพิ่งคลอด

อาการใช่ไหมบางทีมันมีอาการฮอร์โมนอะไรพวกนี้นะฮะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย